ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นคำวิงวอนจากคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
ที่บอกว่าขอให้ผู้ใจบุญช่วยต่อชีวิตให้กับน้องปังลูกสาวของเธอด้วยค่ะ
ลูกสาวอายุห้าขวบถูกโรงพยาบาลเอกชนทำให้พิการติดเตียงตั้งแต่กำเนิด
เดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเธอทำให้ต้องมาอยู่ในสภาพนี้นะคะ
ตอนนี้ห้าขวบแล้วเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
คุณนรมนค่ะคุณแม่ของน้องปังปังเล่าบอกว่าเมื่อปีห้าเก้าเธอตั้งคันลูกคนที่
แล้วใช้สิทธิ์บัตรทองฝากคันที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเชียงใหม่
กรกฎาคมปีห้าเก้าก็ไปตรวจคันตามนัดคุณหมอบอกปกติตอนนั้นเนี่ยอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์
แต่วันรุ่งขึ้นนะคะรู้สึกเจ็บท้องก็เลยไปที่โรงพยาบาล
ฉุกเฉินส่งตัวไปห้องคลอดแต่พบว่าเด็กไม่กลับหัว
แต่ว่าเท้ามันออกมาข้างหนึ่งอะค่ะ แพทย์เวรก็เลยทำเรื่องส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แต่ระหว่างการนำส่งไม่มีแพทย์เฉพาะทางไปด้วย
มีแค่พยาบาลห้องคลอดและผู้ช่วยพยาบาลนั่งไปด้วยเท่านั้น
ปรากฏว่าระหว่างทางเด็กคลอดออกมาค่ะคลอดโดยที่ส่วนหัวเนี่ยยังติดอยู่กับช่องคลอด
แล้วเธอบอกว่าได้ยินพยาบาลพูดว่าเด็กตัวเขียวแล้ว
จนกระทั่งไปถึงอีกโรงพยาบาลหนึ่งพบว่าเด็กไม่หายใจแล้วค่ะ
คุณหมอก็ช่วยชีวิตใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วต้องเจาะคอ
นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นเด็กพิการมาจนถึงทุกวันนี้

คุณนรมนเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น
ทำงานไม่ได้ต้องลาออกมาดูแลลูก
สามีที่ทำธุรกิจขายของเก่าก็ไปรับสินค้าไม่ได้เดินทางไม่ได้
พี่สาวของน้องปังทั้งสองคนก็ต้องลาออกจากโรงเรียนมาเรียนกศนแทน
ร้องเรียนไปที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.
ก็ได้แจ้งผลบอกว่าการให้บริการของโรงพยาบาลเอกชน
ไม่เป็นไปตามมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุข
โดยมองว่าการนำส่งผู้ป่วยโดยไม่มีแพทย์เฉพาะทางนั้น
เป็นการส่งต่อที่ไม่เหมาะสมผู้ป่วยเข้าสู่ระยะการคลอด
เป็นการคลอดผิดปกติไม่มีสูติ แพทย์มาตรวจอาการ
ทำให้การดูแลรักษาล่าช้า
คุณนรมนก็ยังบอกอีกว่า ห้า ปีที่ผ่านมา

แต่หลังจากคำวินิจฉัยของสปสชออกมา
ครอบครัวก็นัดเจรจากับโรงพยาบาลหลายครั้ง
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ผิด
แต่ว่ายื่นข้อเสนอเยียวยาให้เป็นเงินสองล้านบาทแทนค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เกิดมานานแล้วนะคะ เกิดมาห้าปีกว่าแล้วเราก็สู้มาทุกทาง สู้
ตลอดนะคะพี่จนเราได้หลักฐานตัวเนี้ย ซึ่งมาได้มาเราไปคุยกับเขามันก็ยังไม่จบอะค่ะพี่ ซึ่งเราคิดว่า
แล้วก็รับอาหารผ่านทางสายยาง

บอกว่าเดือนนึงก็ใช้ค่าใช้จ่ายกว่า หกพัน บาท
ทุกวันนี้ก็ค่าไฟก็ยังค้างค้างมาปีนึงแล้ว
แต่การไฟฟ้าเขาผ่อนผันให้นะคะ

ยังไม่ได้มีการเจรจาอะไรอย่างเป็นทางการ
โอ้โหเนี่ยห้าปีแล้วค่ะนะคะ
วันนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องปังปังนะคะ
เอาเราขึ้นเบอร์บัญชีเอาไว้ให้นะคะ
เป็นเบอร์บัญชีของธนาคารกรุงไทย
เลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ชื่อบัญชีก็คือชื่อคุณแม่นรมนนั่นเองค่ะ